คุณผู้ชมคะชัดเจนแล้วค่ะสำหรับวันหยุดในช่วงสิ้นปี
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีการเคาะมาแล้วสำหรับวันหยุดนะคะ
ก็จะได้หยุดต่อเนื่องกันยาวสี่วันค่ะ
เพราะว่าวันที่สองและวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบจะเป็นวันจันทร์
และวันอังคารก็เลยหยุดยาวต่อเนื่องสี่วัน
ให้ประชาชนได้ไปท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ส่วนวันที่ห้าธันวาคมยังคงเป็นวันหยุดราชการค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
พันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมปีนี้
ยังคงเป็นวันหยุดราชการและยังใช้คำว่าวันคล้ายวันพระราชสมภพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ซึ่งจะมีกิจกรรมสำคัญของหน่วยงานราชการ
ก็คือการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ส่วนจะถือให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันพ่อหรือไม่
คณะรัฐมนตรียังไม่ได้พิจารณาในประเด็นนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคณะรัฐมนตรียังได้มีมติให้วันที่สองและสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเป็นวันหยุดราชการด้วยนะคะ
หลังจากที่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้า
มันตรงกับวันหยุดอยู่แล้วตรงกับวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็หยุดเพิ่มอีกสองวันค่ะ
ปลายปีนี้เนี่ยก็จะได้มีวันหยุดติดต่อกัน สี่ วันนะคะ
พันเอกหญิงทัศดายังบอกด้วยว่านายกรัฐมนตรีเห็นควรให้ทุกๆวันพุธของสัปดาห์
ในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีให้ข้าราชการทำเนียบรัฐบาลออกกำลังกายค่ะ
ใช้พื้นที่ด้านหน้าสนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่สามสิบพฤศจิกายนนี้เลยนะคะ
ท่านนายกบอกว่าอยากจะให้ข้าราชการออกกำลังกายแล้วก็ตื่นตัวในการทำงาน
บอกด้วยว่าบางวันเนี่ยถ้าท่านนายกว่างนะไม่ติดภารกิจเดี๋ยวจะมาออกกำลังกายด้วย
ลองไปฟังเสียงผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ท่านนายกท่านก็เลยดำริว่าในวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ
ทุกๆวันพุธของทำเนียบรัฐบาลในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จะเป็นการออกกำลังกายของข้าราชการในธรรมเนียบ
ซึ่งก็จะใช้สนามบริเวณสนามย่าหน้าธรรมเนียบหน้าตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยค่ะ

ก็ถือว่าข้าราชการก็จะได้ดูแลสุขภาพไปในตัว
หลายคนก็อาจจะได้ลดน้ำหนักกันด้วยช่วงนี้นะคะ